คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะที่จังหวัดบุรีรำ
จากกุญแจมอเตอร์ไซค์ดอกเดียว
ทำให้ลูกชายคนนึงคลั่งถึงขั้น
เอาท่อนปูนเอาท่อนไม้ฟาดแม่ตัวเองจนตายค่ะ
ก็เพราะพ่อนี้ไม่มีต้นผู้ชาย
เยี่ยม
นายไปทำแม่นาย

ข้างนอกแม่วิ่งเข้าไปห้ามมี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

แต่ไม่ทันจริง ๆ ค่ะ เสียชีวิตเลยนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้เอง คือตอนแรกจะมีญาติอยู่คนหนึ่งพยายามมาช่วยแต่ก็โดนไปด้วย อ่าแล้วเขาก็เลยเดินออกไปก่อน เนี่ยเขาไม่ได้ ใช่ฝ่ายผู้หญิงอีกคนนึงอะค่ะ วิ่งไปตามคนมาให้ช่วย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
ชายคนนี้ก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์วนไปวนมาหน้าบ้านจนกระทั่งตำรวจมาก็ต้องช่วยกันใช้แรงคนหกคนเจ็ดคนอะตะลุมบอลกว่าจะจับตัวได้อุ้ยหลานเนี่ยนะใช้เหล็กแป๊บไล่ตีตีตำรวจตีกำนันตีชาวบ้านตีทุกคนเลยค่ะครับ มันตีหมดเลยมันเข้า

เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า

คนแรกที่เจอศพคือนางสาวสมรนะคะ

คือเธอบอกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านพอดี
ได้ยินเสียงคนโวยวายก็เลยจอดรถดูโอ้โห
เพราะว่าเห็นผู้ก่อเหตุกำลังกระหน่ำเอาของแข็งทุบหน้าแม่อยู่

ทำได้แค่ตะโกนถามไปว่าเฮ้ยนี่จะฆ่าแม่ตัวเองเหรอ
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจก็รวบตัวคนก่อเหตุแล้วก็พาไปที่สภเมืองบุรีรำพร้อมกับของกลาง
เป็นท่อแป๊บแล้วก็ไม้เชอร่าค่ะแล้วก็มียาระงับอาการทางจิตประสาทด้วย
คือเขาบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเพิ่งจะไปรับยามาจากโรงพยาบาลเอง
โดยคุณแม่นี่แหละเป็นคนพาไป
ผู้ก่อเหตุเองมีบาดแผลที่ศีรษะเหมือนกันนะคะคาดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ไล่จับกันนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมเนี่ยสภาพของที่ใช้ฆ่าแม่คือที่เห็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนั่นคือเลือดแม่นะคะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นลงพื้นที่ไปคุยกับพ่อคนเกาะเหตุเขาบอกว่า
คือเขาเลิกกับแม่ของคนก่อเหตุไปได้ห้าปีแล้วแต่ก็ยังไปมาหาสู่กันบ้าง
ลูกชายเนี่ยก็สลับกันมานอนบ้านเขาบ้างนอนบ้านแม่บ้าง
รับว่าลูกชายมีอาการทางประสาทเพราะว่าเมื่อก่อนลูกเคยเป็นนักมวย
แล้วก็เคยเสพยาแล้วก็เคยถูกตีหัวด้วยแต่ก็พาไปรักษาตลอด
ซึ่งพอได้ยามาอาการลูกก็ดีขึ้นแต่ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเขาบอกลูกชายไม่กลับบ้าน
ไม่นอนมาสามวันสามคืนเต็มยาก็ไม่กินเอาแต่นั่งสมาธิพูดคนเดียว
บอกจะบำเพ็ญเพียรเจ็ดวันและหลังจากนั้นเนี่ยหลอนหนักขึ้นเลยค่ะ
เดินไปทั่วเลยแต่ไม่เข้าบ้านพ่อแม่ก็เป็นห่วงเนาะ
แม่เนี่ยก็ต้องคอยไปตามหาแล้วก็พากลับบ้านตลอด
จริงพ่อบอกว่าเคยเตือนแม่แล้วนะว่าอย่าไปตามลูกมาก
เดี๋ยวลูกหงุดหงิดแล้วมันอาจจะกลายเป็นผลร้ายกับตัวแม่เอง
กลัวจะอารมณ์ควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วก็มาทำร้ายแม่
เมื่อเช้าลูกชายออกจากบ้านหายไป
ใหญ่แล้วก็เนี่ยค่ะมีสองแถวที่เป็นคนรู้จักกันเนี่ย
พาลูกชายกลับมาส่งที่บ้านแม่ก็รออยู่
ลูกชายก็ขู่บอกเดี๋ยวจะเอากุญแจมอเตอร์ไซค์ออกไปจะขี่รถออกไป
แม่ก็ไม่ให้ไงเพราะกลัวว่าเดี๋ยวลูกจะเกิดอันตราย
สุดท้ายมันก็เกิดเหตุเศร้าแบบนี้
พ่อบอกแบบนี้นะคะว่าเมื่อก่อนลูกเป็นคนดีมากนะ
น่ารักมีอนาคตเป็นนักมวยไม่เคยทำร้ายพ่อแม่เลย ครับ
ยาเสพติดนี่แหละที่ทำให้ลูกเขาเนี่ยกลายเป็นตัวอะไรไปก็ไม่รู้
ไม่เคย คนนิสัยดีด้วยนักมวยด้วยเก่งด้วย
แต่ทำไมมันทำอย่างนี้ได้เนี่ย ประสาท

ถ้ามันไม่ฆ่าแม่มันต้องไปฆ่าพ่อ
หลานชายก็บอก
น้าชายก็บอกนะคะว่าหลานเนี่ยมาหลอนหนัก

แม่เนี่ยพยายามพาไปหาหมอไปรับยาตลอด
แต่ว่าหลานหลังไม่ค่อยยอมกินยาค่ะ
เขาหลอนช่วงเดือนที่แล้วแม่เขาเข้ามาในบ้านผม
มีกระเป๋าฮิ้วมามีกุญแจมีเงินมีอะไรเอาไว้ในกระเป๋า
มันก็เดินหาเอากุญแจมากุญแจมาอย่างนี้

เอากุญแจมามันไม่ฟังมันดึงขาดหมดเลยเสื้อผ้าขาดหมด
ทีนี้แม่มันก็ลุกตามไปมันก็ขับ
ขับไปมันก็กลับมาคืนพอกลับมาคืนพามาหาหมอ

แต่ก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรไม่ทำร้ายแม่ ไม่
ครับครับลูกหลานก็คุยกันดีครับ

ครับคุยเรื่องครับ ครับ เพิ่งจะมามีอาการ

เมืองต้นตำรวจเนี่ยต้องใช้แรงสองสามนายเลยนะคะ
กึ่งพากึ่งล่าคนก่อเหตุเนี่ยเนี่ยลักษณะเนี้ย
ไปสอบสวนที่สพแต่ว่าก็ยังคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ

สุดท้ายต้องให้ยาเป็นยาผ่อนคลาย

หมอฉีดยาให้ก่อนเบื้องต้นแล้วก็มีการแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีโดยเจตนาด้วยนะคะ
ดูสิฮะเห็นไหม คือเพราะฉะนั้นเนี่ย อืม
โอ้โห น้องเด็กวัยรุ่นเยาวชนหรือว่าจะโตแล้วเนี่ย
จำไว้เลยนะฮะยาเสพติดอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะฮะ จริงค่ะ
คือตรงนี้เราอาจจะบอกว่าอ้าวตำรวจก็ช่วยไปปราบหน่อย
คือตำรวจเขาจับเขาปราบยังไงเนี่ยเขาจะทำได้มากได้น้อยไหม
รู้อะแต่ยังไงซะต่อให้ทำได้มากแต่คนมันจะเสพอะใช่ไหม เพราะฉะนั้น ใช่คือถ้าไม่มีคนซื้อมันจะไม่มีคนขาย

เนี่ยขนาดแม่ตัวเองโอ้โห